ถ้าใครไปมหาสารคามอยากจะแนะนำของฝากที่ตอนนี้กำลังฮอตฮิ
ก็เป็นที่นิยมกันมากๆเลย นั่นก็คือขนมเทียนแก้วผู้ใหญ่สมดีค่ะคุณผู้ชม หน้าตาเป็นอย่างไรพาคุณผู้ชมบุกไปถึงที่เลย พูดถึงของฝากแล้วเนี่ยนะคะ ใครไปมหาสารคามต้องแนะนำขนมเทียนแก้วค่ะอืม ค่ะ
อยู่ที่อำเภอกันธรวิชัยนะคะเขานิยมซื้อฝากผู้หลักผู้ใหญ่
เป็นประจำทุกปีโดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างนะคะ
ซึ่งร้านขนมเทียนแก้วผู้ใหญ่สมดีนะคะ
ก็เป็นของดีอยู่ที่ตำบลโคกพระอำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคามนี่แหละค่ะ
เราไปคุยกับผู้ใหญ่สมดีหรือนางสมดีเหล่าเคน
ท่านก็เล่าให้ฟังบอกว่าเริ่มต้นจากการทำขนมเทียนออกเสิร์ฟให้กับแขกที่มาร่วมงานแต่งของลูกสาวก่อน
พอใครได้ชมก็โอ้โหชื่นชอบในรสชาติมากเลย
ผู้ใหญ่ก็เลยตั้งใจศึกษาพัฒนาฝีมือจนรสชาติของขนมเทียนนั้นอร่อยลงตัว
แล้วก็ตัดสินใจเปิดร้านขายโดยใช้ที่บ้านนี่แหละเป็นที่ผลิตเลยนะคะ
ส่วนสูตรเด็ดเคล็ดลับของขนมเทียนแก้วผู้ใหญ่สมดีก็อยู่ที่ไส้นี่แหละค่ะ
ต้องมีการตวงปริมาณและสัดส่วนอย่างลงตัว
ไม่ว่าจะเป็นถั่วเขียวหอมเจียวพริกไทยซีอิ๊วขาวเกลือน้ำตาลน้ำมันพืช
คือทุกอย่างจะต้องได้สัดส่วนที่เป็นมาตรฐาน
เอามาผสมผัดกันจนแห้งใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีรสชาติเนี่ยก็จะกลมกล่อมไม่เค็มเกินไป
หวานพอดีพอดีส่วนแป้งอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมีหลายสีนะคะ
มีสีขาวก็คือแป้งใสเนี่ยค่ะแล้วก็มีสีม่วงคืออัญชันสีเขียวคือใบเตย
สีหลากหลายสวยงามห่อใส่ใบตองเป็นแบบขนาดพอดีคำค่ะ
แล้วเวลาขายนะคะก็จะแพ็คใส่ฉลอมฉลอมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
แล้วก็เก็บไว้ทานได้ถึงหนึ่งสัปดาห์นะคะ
สามารถสร้างรายได้ให้กับผู้ใหญ่ ห้าพันถึงแปดพัน บาทเลย

ใช่แล้วค่ะสำหรับใครที่อยากจะไปลิ้มชิมรสอยากจะซื้อเป็นของฝาก
มีเฟซบุ๊กนะติดต่อเข้าไปได้เนี่ยค่ะเสิร์ชได้เลย
ขนมเทียนแก้วผู้ใหญ่สมดีเขาจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะ
หรือว่าจะโทรศัพท์ไปสั่งก็สะดวกสบายง่ายได้ดี นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า เก้า สี่ แปด ค่ะ
ขนมเทียนผู้ใหญ่สมดีเห็นแบบนี้แล้วก็น่าซื้อไปฝากผู้หลักผู้ใหญ่เหมือนกันนะ
ของฝากติดไม้ติดมือเพราะว่าเขาขายเป็นแบบกระเช้าด้วยใช่ไหม

เป็นของฝากวันปีใหม่หรือเทศกาลหรือวันเกิดอะไรก็ได้

เนื้อแป้งมันจะเหนียวแบบนุ่ม

มันจะเหมือนแบบกึ๊บนิดนึงอธิบายไม่ถูกใส

เป็นขนมมงคลอีกอย่างหนึ่ง